ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงของการทำดีช่วงของการทำบุญกันนะครับ
รวมถึงเมื่อวานนี้นะครับทุกท่านก็ได้ร่วมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปิยะมหาราช
เนื่องในวันปิยะมหาราชนะครับเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ซึ่งเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีได้นำประชาชนทั่วประเทศจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันสำคัญวันปิยมหาราชครับ
เนื่องในวันปิยมหาราช อันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้
ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ข้าราชการ และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีจุดเทียน
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้า
โดยมีนางนราพรจันโอชาภรรยาพร้อมด้วย
ประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูล
คณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทหารตำรวจและประชาชน
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีชมพู
เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพลียง

อันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีนะครับ
และในปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี แห่งการเสด็จสวรรคต
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอล้นพ้น
ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
บำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่าง
ทั้งการเลิกธาตุปฏิรูประบบราชการ
การสาธารณูปโภคการศึกษา
และการปกป้องประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตต่าง
จนสามารถทำรงไว้ซึ่งเอกราชได้จนถึงปัจจุบันนะครับ